ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายและทนายความนะครับ
แถลงข่าวยืนยันว่าไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
หลังจากที่ศาลจังหวัดเลยอนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโยครับ
โดยหมายจับระบุว่าได้มีการลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าภูเปือยป่าภูขี้เท่าและป่าภูเรือเนื้อที่รวมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไร่
โศกวัดพระธรรมกายยืนยันนะครับว่าพื้นที่ทั้งหมดของสวนป่าหิมวัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่

ซึ่งได้รับการยืนยันตามหนังสือราชการ
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
จากในอำเภอภูเรือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
หลังทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ส่วนพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามก.
ไม่ใช่พื้นที่ของสวนป่าหิมวันหรือวัดพระธรรมกาย
ปัจจุบันเป็นของนายสุพมิตรชินวงศ์
ซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านแก่งตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
และพื้นที่ดังกล่าวก็อยู่นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ
อีกทั้งพื้นที่ของสวนป่าหิมวัน
ตามเอกสารทางราชการปัจจุบันผู้ครอบครอง
ก็คือวัดพระธรรมกายไม่ใช่พระธรรมชโย
การนำพื้นที่ดังกล่าวมากล่าวหาจึงไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงครับ